เป็นเทรนด์มาแรงนะฮะณหน้าทองแบบทองเต็มหน้าเลยนะครับ

มานี่นะครับ ก็ที่วัดสารารีครับที่บางไผ่นนทบุรีนะฮะ
รวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยก็เดินทางมาที่วัดแห่งนี้ครับ
ไปทำบุญหนุนดวงชะตาเสริมบารมี

โดยพระครูสมุนพดลปิยธรรมโม
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสารารีท่านเปิดเผยบอกว่า
การเขียนยันต่างเป็นการเตือนสติทุกคน

ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมรักษาศีลฮะนี่
อันนี้นะทองเต็มหน้า
ในส่วนของการเขียนยันต่างๆนะครับ
แล้วก็การลงหน้าทองเนี่ยนะครับ

โดยที่วัดเนี่ยนะฮะจะมีการทั้งเติมหน้าผาก

มีการเขียนยันหัวใจมหาเศรษฐีลงบนฝ่ามือ
แล้วก็การลงหน้าหน้าทองแบบเต็มใบหน้า

ต้องทำการจองคิวไว้ล่วงหน้าซะก่อนนะครับ
เนื่องจากคนเนี่ยแห่มาเสริมดวงชะตากันแน่นวัด
เป็นพนักงานร้านโทรศัพท์ชื่อดัง
ก็บอกว่าเดินทางมาจากสารยา
โดยให้ทางหลวงพ่อเนี่ยลงหน้าทองให้
แล้วก็เขียนยันหัวใจมหาเศรษฐีให้ที่มือ
เพื่อช่วยในเรื่องของการงานเรื่องของความรัก

ซึ่งทราบข่าวมาจาก ยูทูบ นะฮะ ส่วนตัวก็ ชอบศาสตร์การเสริมดวงอืมดังจากยูทูบ
ประเภทนี้อยู่แล้ว นี่นะครับทีนี้อีกมุมหนึ่งครับ
ทางพระพยอมนะฮะพระพยอมเจ้าวัดวัดสวนแก้ว
ท่านก็ออกมาสวนเรื่องนี้เลยนะครับคือท่านก็บอกว่า
คนการศึกษาไม่เพียงพอฝ่ายพระก็ไม่รู้กิจของตนเนี่ยคืออะไร
และไปทำให้ประชาชนฉลาดขึ้นหรือฉลาดลงถ้าลงณหน้าทองแล้วมันดี
ทำไมไม่ไปช่วยกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์
กระทรวงเกษตรประเทศเนี่ยมันจะได้เจริญ
แต่ที่แปลกก็คือคนท้องถิ่นไม่สนใจ
แต่คนไกลใช้วิธีการโปรโมทและก็สร้างกระแสร่ำลือ
การเจิมเนี่ยถ้าพระไปแตะนิ้วที่หน้าผาก

ถ้าไม่กำหนัดก็ถูกตำหนิติเตียน

แต่ถ้าท่านอยู่เนี่ยนะสงสัยจะน่าดูแน่เรื่องนี้
เพราะท่านคงไม่ยอมประมาณอย่างนั้นนะครับ

สำนักพุทธก็ไล่ไม่ทันตรงนู้นหยุดตรงนี้เกิด
ต้องตั้งแบบแบบตำรวจพระคอยดูแล
น่าจะทำให้พวกนี้เนี่ยเบาบางลงบ้าง

แต่เขาไม่ได้ฉันเกิดมาไม่เคยลงเยอะขนาดนี้เธอ

กัญชัยอันเดียวนี่ก็ถือว่าอะคนที่ลงใช้หลวงปู่หงด้วย
หลวงปู่คืออันเดียวเลยจบเลยคือแผ่นเดียวแต่แบบว่าพระเขาก็ต้องแบบว่า
ทองก็ลงไปเลยนะแต่เขาบอกบางทีอาจจะเกี่ยวกับผิวหน้ามันผิวหน้าแห้งด้วยถูกต้องไหมล่ะ
แต่บางคนทองก็กระเด้นออกมาก็มีเยอะนะ
แต่อันนี้นี่พอเวลาเขาทำเสร็จปุ๊บทุกคนต้องเอามือถูหน้านะ

เมื่อกี้เนี่ยของเนี้ยในกรณีของที่วัดเนี่ยค่ะ
เขาต้องค่อยถูให้ซึมเข้าไปในหน้าตัวเอง
ของพระถ้าเป็นเป็นผู้หญิงอะพระท่านยังไม่โดนเลยนะ
พระปฏิบัติคือให้ลูกศิษย์ทำ

แต่คราวนี้แต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาไม่เคยเห็นอย่างนี้จริง

ขนาดมูมาเยอะแล้วนะกับเกจิอาจารย์เก่ง
แบบพระที่เก่งเขาก็ไม่มีอย่างนี้นะ
เนี่ยพระพยอมท่านถึงได้ออกมาพูดนะท่านก็บอกว่าต้องไปเจิมที่กระทรวง
แต่เขาก็มีบอกว่ามีวิธีอะไรเขาก็บอกว่าทุกวันนี้เราอาจจะไม่รู้
เขาบอกว่ามีลงหน้าทองแบบพระลักษณ์ฉันก็เอ๊ะพระลักษณ์คืออะไรพระลักษณ์พระรามเหรอ
คือตัวเองก็ไม่รู้แต่ก็วันนี้อ่านข้อมูลอะเขาบอกพี่มดมันมีมันมีแบบพระลักษณ์ซึ่งเมื่อก่อน
แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่เป็นพระสงฆ์ทำจะเป็นเกี่ยวกับเมื่อก่อนเป็นพวกครู
พวกครูพวกอาจารย์พวกแบบว่าพวกพวกมียานอะไรทั้งหลายเขาจะทำกัน
ลงทองหน้าพระลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย พระลักษณ์สีดาอย่างเงี้ยเหรอเธอ พระลักษณ์ก็คือ
พระรักพระรามไง อ๋อพระรักพระรามอะไรอย่างงี้เขาบอกมีไหมมี
หรือแบบว่าพวกพวกครูพ่อแก่เขามีไหมเขามีแต่ถ้าสมมุติเป็นพระสงฆ์จริงจริงอะ
ตัวเองเคยผ่านมาได้มีโอกาสเจอพระแบบว่าเกจิอาจารย์ดังแผ่นเดียว
แผ่นเดียวจริงจริงขนาดฉันไปขอเขาหลวงพ่อหนูขอสักก้าวได้ไหม
จะได้เขาบอกไม่มีในโลกนี้ไม่มีเก้าแผ่น แผ่นเดียวจบเลยแม่

ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ